นั้นเนี่ยนะคะเราพาคุณผู้ชมมาดูกันต่อเลยค่ะ
อีกหนึ่งที่นั่นก็คือที่มุกดาหารนั่นเองกับชุมชนนาอุดม
ที่นี่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมชาวบ้านแล้วก็วัดเนี่ย
เขากลายมาล้อมรวมเป็นสิ่งเดียวกันแล้วก็กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเนื้อแพรนะคะ คุณเนื้อแพรพงษ์สุวรรณจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวคิดของผู้นำชุมชน

ดอกรัก ดอกดาวเรือง และดอกบานไม่รู้โรย
ถูกนำมาล้างทำความสะอาด ก่อนนำไปถวายพระที่วัดนาอุดมวนาราม
ถือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ชาวบ้านชุมชนนาอุดม ตำบลนาอุดม อำเภอนิคมคำสร้อย
จังหวัดมุกดาหาร จะทำเป็นประจำจนกลายเป็นชีวิตประจำวัน ส่วนวันสำคัญอย่างงานประเพณี
ทุกหมู่บ้านจะมาร่วมกันทำซึ่งถูกสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
เช่นวันมาคบูชาที่ใกล้จะถึงนี้ก็ถือเป็นอีกงานสำคัญ
ผู้หญิงจะมาช่วยกันจัดดอกไม้พานพุ่ม
ส่วนผู้ชายจะแบ่งไปทำหน้าที่งานจักสานที่ทางวัดจัดร่วมกับชุมชน
ไม่เว้นแม้แต่เด็กนักเรียนที่ต้องเข้ามาช่วยงานที่วัด หยิบจับไม้กวาด
แต่ถือเป็นเรื่องปกติของเด็กๆที่นี่
ซึ่งจะมาเข้าวัดฟังพระเทศน์เป็นประจำอยู่แล้ว
ก็เริ่มจากมีญาติชักชวนค่ะ
แล้วก็จิตใจก็อยากมาด้วย
มาร่วมกิจกรรมในชุมชนของเรา
เพื่อที่จะเป็นการ เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆที่โรงเรียนด้วยค่ะ
เด็กที่โรงเรียนก็มีการเข้ามาที่วัดด้วยค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้วัดเป็นศูนย์รวมใจของคนในชุมชน
คือพิพิธภัณฑ์ชุมชนนาอุดม โนนหนองหอ ที่อยู่ภายในวัด
เป็นแหล่งรวบรวมโบราณคดีที่มีอายุตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ปี ถึง สองพันสามร้อย ปี

คนในชุมชนกับวัดจึงช่วยกันสร้างพิพิธภัณฑ์และอนุรักษ์ไว้
โดยมีเด็กๆในหมู่บ้านเป็นมัคคุเทศก์น้อย
โรงเรียนเราก็ได้นำเด็กเข้ามาช่วยในการทำความสะอาด
ไม่แต่ช่วยในการทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับ
เพราะว่าที่วัดนี้เป็น ที่เราร่วมกันจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน โนนหนองหอนะครับ
เราก็จัดให้นักเรียนเป็นเด็กมัคคุเทศก์น้อยนะครับมา
แนะนำนำเที่ยวเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนของเรา
ซึ่งเรามีแหล่งโบราณวัตถุที่เก่าแก่

พื้นฐานของคนในชุมชนคือการทำงานร่วมกัน
โดยมีวัดเป็นศูนย์รวมใจที่สำคัญ
ถือเป็นกุศโลบายของคนรุ่นก่อน

มีความสำคัญกับวิถีชีวิตของเขา นะครับ
ก็คือแต่ละกิจกรรม
เราจะมอบหมายหน้าที่ให้ คนรับผิดชอบไป

เขาจะมองว่าผู้นำหรือพระคุณเจ้าที่อยู่ในวัด

ชาวบ้านจะนำงานฝีมือมาโชว์ในลานธรรม
ลานวิถีไทยภายในวัด เช่นผ้าทอ เสื้อผ้าเย็บมือ พลาสติกสาน
และมีการจัดแสดงเพื่อความสนุกสนาน
สำหรับชุมชนคุณธรรม กรมการศาสนา
ร่วมกับคณะสงฆ์ผู้นำชุมชนและชาวบ้าน
สร้างพลังบวร คือบ้าน วัด โรงเรียน
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสทรงครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปี
โดยมีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้หลักธรรมทางศาสนา
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อีกทั้งยังส่งเสริมให้คนในชุมชนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
เนื้อแพรพงสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน